เอาไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นในงานบุญใหญ่นะ
ที่นครพนมนะครับงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
อ่าเขาก็มีพระที่เดินทางมาจากหลายที่ อ่าก็จะเนี่ยฮะ ค่ะ
มาปักกรดลักษณะเหมือนเต็นท์อยู่ในสาราอยู่ดีดีเนี่ย พระรูปเนี้ย
ตอนนี้เป็นอดีตพระแล้วนะถูกจับศึกแล้วก็คลุ้มคลั่ง
แล้วใช้มีดแทงเพื่อนพระด้วยกันจนมรณภาพไปหนึ่งรูปค่ะ
แทงเสร็จยังคลุ้มคลั่งถือมีดแกว่งไปแกว่งมาอยู่เลยอะ เนี่ย
กว่าจะเข้าไปจัดการได้ แล้วก็จับศึกนำตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับก็คืออดีตพระสถิตอินทิราชอายุสามสิบปี
คลุ้มคลั่งใช้มีดจ้วงแทงพระทองภูลเรืองศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปีสิบสองแผล
จนมรณภาพเมื่อวานนี้ในงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมนะครับ
มาร่วมงานบุญประเพณีกับพระอีกหลายรูปแต่มาก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยโอ้รุมซะนะเพื่อระงับเหตุ
ก็เลยช่วยกันใส่บาทซะเลยตอนนั้น โอ้โหประชาธรรมตอนจับศึกเนี่ยนะแผลเต็มตัว
ใช่นะครับตำรวจสพธาตุพนมนะครับควบคุมตัวนายสถิต
พร้อมกับนำตัวไป ทำพิธีลาศิกขานะครับแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผู้ก่อเหตุสารภาพว่าทำไปเพราะวิตกกังวล
หวาดระแวงว่าพระที่มรณภาพเนี่ยจะมาทำร้ายร่างกาย
จึงต้องตัดสินใจลงมือฆ่าซะก่อน แต่ตำรวจบอกว่าโอ้โห
อย่างงี้คาดว่ามีอาการทางประสาทหลอนแน่อืม
แต่ตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบสารเสพติดนะ ค่ะ
ครับพวกยาสั่งยาอย่างนี้ ยาสั่ง ยา
ประสาทอย่างเงี้ย เจ้าได้กินจักเทื่อแล้ว กินมาหลายขวด
ใจ ผมมากินมัน นอนรับแบบ มึนหัวลายตาถ้าผมบ่มื้อนี้ผมได้สิสิตาย ครับ เขาบอกเขาบอก ครับมีแต่คนของเขา บอก เขาเขา เขาคูเจ้าก่อน เนี่ยฮะ
คือนายสถิตเนี่ยก็บอกว่า
พระทองภูลที่ไปแทงเขาจนมรณภาพเนี่ย

กินแล้วมันก็มึนมึนหัวตาลายไปหมด

แล้วก็ให้การกับตำรวจวกไปวนมางง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ
ก็หลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้ทางวัดก็ยังดำเนินการจัดการงานไหว้พระธาตุพนมตามปกตินะครับ
ที่สาราที่เกิดเหตุก็ยังมีพระสงฆ์หลายรูปที่ท่านก็มาพักมาจำวัดอยู่นะ
เพราะว่ามาร่วมงานบุญกันด้วยนะครับ
นอนสองหลังของพระที่มรณภาพกับผู้ก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เอาเชือกมาขึงเอาไว้ติดป้ายห้ามเข้านะกันพื้นที่เอาไว้ก่อนนะครับ
พระรูปหนึ่งที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยบอกว่าเมื่อวานนี้ก็กำลังจำวัดอยู่
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมาดูพบว่า
ผู้ต้องหาใช้มีดแทงพระทองภูลที่กำลังจำวัดอยู่ในเต็นต์
ตกใจมากเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยความจริงแล้วเขาเดินทางมาด้วยกัน นะ
พระทั้งคู่เนี่ยนะ ไปเจอกันในงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็รู้จักกันแล้วก็ชวนกันมาต่อที่วัดพระธาตุพนม
มาร่วมงานบุญต่อที่นี่ ก็มาจำวัดกันอยู่ที่นี่นั่นแหละเนี่ย
งเต็นต์กันลักษณะแบบปรากฏแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าทั้งสองมีปัญหาอะไรกัน
คาดว่าน่าจะเป็นฤทธิ์ยาเสพติดเพราะเท่าที่รู้จากตำรวจก็คือ
นายสถิตเนี่ยเสพยาบ้ามาเมื่อห้าวันก่อน
คนตายร้องช่วยด้วยช่วยด้วยว่า เขาก็แทงแทงคนที่ออกมา
ก็วิ่งมาอีก เป็นแล้วก็มาอะไรเอามีดเอามีดใส่ปากมาเลียมีดก็มาแทงอีกเพราะนั่นอีก เลยเดินนั่นอีกก็เลยเลยไปบอกโยมทหาร
มา ก็ไปแทงอีกก็เดินมาอีกแกงอะไรแกงมีด ตอนนั้น พระที่ถูกแทงนี่ตอนนั้นเออ เขาไม่เห็นหน้านะเขาอยู่ในมุ้งก็นอนเขาจำวัดวันก่อนเขาเดินเนาะ เดินมันกลับไปกลับมาเนี่ย เดินกลับไปกลับมายังไงครับนอกจากคุณเดินกลับไปกลับมามีการพูดการสื่อสารอะไรยังไงไหมครับ เออไม่ไม่มีไม่แต่เห็นแต่เดินตาอะไรตาแข็งไปเดินไปน่ะ แล้วก่อนหน้าที่ว่า
ก็ไม่รู้ไม่รู้ได้เห็นแต่คนพูด

ผิดกันเรื่องที่ฆ่าเขาเลยเขากินยาม้า
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะฮะ
ทางสพธาตุพนมก็สอบปากคำนายสถิตเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขโมยเข้ามานะครับแล้วก็ข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะจับกลุ่ม
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมแล้ว ส่วนเรื่องการทำแผนเจ้าหน้าที่บอกว่าคงไม่ต้องทำ
เพราะว่าที่วัดเขากำลังมีงานใหญ่กันอยู่นะครับแล้วผู้ต้องหาก็สารภาพทุกขั้นตอนนะ
อ่ากำลังมีงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมอยู่ประชาชนนักท่องเที่ยวเยอะ อืมนะคะ
ไม่เหมาะแก่การทำแผนนะครับเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ก็มีประวัติก่อนหน้านี้เคยมีคดีเสพยาเสพติดด้วยไงอืม